สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่อง ที่สสปารีณาถูกร้องเรียนว่าไปถือครองที่ดินตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ต้องนำมาขีดเส้นใต้ขยายผลต่อเรื่องนี้จะปล่อยให้ค่อยๆเงียบไปไม่ได้หรอกครับ
สองสามวันที่ผ่านมานี้มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นเยอะ ผมก็กลัวว่าพอข่าวใหญ่เกิดขึ้นเยอะ
ข่าวการตรวจสอบเรื่องนี้ก็จะเงียบ แล้วพอเงียบก็ตามธรรมเนียมไทยๆอะครับ
พอข่าวเงียบเรื่องก็ไปไม่ถึงไหนฉะนั้นต้องคอยเขย่าก้นไว้อย่าให้นอนก้น
ก็คือ เอาละวันนี้ดูมุมของคุณทวีไกรคุป ที่คุณสืบตระกูลบอกเมื่อสักครู่
ท่านก็ออกมาปกป้องทวีป้องที่ดินลูกซัดฤทธิ์แมว คือท่านบอกสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งในฐานะที่คนเป็นพ่อเนี่ย รู้เรื่องนี้ดี
ฉะนั้นก็ออกมาขอความเป็นธรรม ว่าปาลีนาไม่ได้รุกป่าสงวนตามที่ปรากฏเป็นข่าว
เรื่องที่สอง เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าลูกเนี่ยเอ๋เนี่ยเล่นแรง
พูดถึงสองนายกที่หนีคดีติดคุกเสวยสุขต่างประเทศ
ทำให้ลูกน้องติดคุกหัวโต เขากล้าพูด
จึงสะท้อนว่าที่โดนร้องเรียนเป็นเกณฑ์การเมืองทำให้เอเสียหายนี่
ประเด็นที่คุณทวีพูดเนี่ย ถูกครึ่งเดียวครับ
ถูกตรงที่ว่า เพราะปารีณา ไปเป็นอย่างนั้นทำตัวอย่างนั้นไปพูดอย่างนั้น
เขาก็มาร้องเรียนเขาก็ไปร้องเรียนเขามีเสร็จที่จะสวน
เขาไปหาข้อมูลมาร้องเรียน ถ้าอยู่ดีๆอยู่เฉยๆ ก็คงไม่มีเรื่อง
อันนั้นน่ะถูก แต่ว่าที่ไม่ถูกก็คือว่า
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ถ้าถูกตรวจสอบแล้วว่าไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
อันนี้ใครไปแกล้งไม่ได้หรอกครับ

แต่ว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกลั่นแกล้งไม่ได้
การเมืองนำไปสู่การตรวจสอบ
แต่ผลการตรวจสอบที่ออกมาไม่เกี่ยวกับการเมือง
คุณทวีต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ชัด
มันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงครับ
ข้อเท็จจริงว่า ถ้าตรวจสอบแล้วไม่ผิด
ได้มาโดยถูกต้อง ไม่ได้ บุกรุก
ถือครองถูกต้องมีคุณสมบัติ ครบถ้วน
ไม่มีการเมืองที่ไหนไปแกล้ง ลูกของคุณทวีได้หรอก
ในทางกลับกันถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามีปัญหา
ถือครองไม่ถูกต้อง ไม่เป็นไปตามกฎหมาย

อย่างนี้ใครก็ปกป้องไม่ได้

ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สังคมกำลังตรวจสอบและจับตาอยู่
ใครที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต้องรู้นะครับว่า
เขาจับตามองว่ากระบวนการตรวจสอบ จะตรงไปตรงมามากน้อยแค่ไหน
เพราะ คนก็เห็นกันอยู่ว่าสสปรีนานั้นเนี่ย
ออกมาปกป้องคนของรัฐบาลทุกครั้ง ที่เวลา ถูกฝ่ายค้าน ทิ่มตำเอา
ฉะนั้นคนก็จับตามองว่า ถ้านานเข้าอย่างนี้ แล้วสอบกันไปเรื่อย
ค่อยสอบกันไปเดี๋ยวเรื่องก็เงียบ
พอเรื่องเงียบลานหย่อน เดี๋ยวเรื่องนี้ก็ไปไม่ถึงไหน
ฉะนั้นผมคิดว่า วันนี้เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องใหญ่
ย้อนกลับไปดูประเด็นข่าวเมื่อวานสิครับ
ประเด็นข่าวเมื่อวานเนี่ยมีสองสามเรื่อง
หนึ่งสำนักงานสปกบอกว่าถ้าถือครองไม่ถูกต้อง
ต้องยึดพื้นที่ทั้งหมดทันที
ยึดยังไงยึดโดยใช้อำนาจตามคำสั่งหัวหน้าคสชสามสิบหกทับสองห้า
ถัดมา บอกว่า ต้องเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติตามคำสั่งใช้มาตรา สี่สิบ
แล้วก็บอกว่าในรายงานข่าวจากสปกรเนี่ยเขาบอกว่ายังไงครับ
นายทวีไม่มีคุณสมบัติที่จะถือครอง
เพราะนายทวีไม่ใช่เกษตรกรใครเขาก็รู้
ไม่ใช่คนยากจนใครเขาก็รู้
สปกร เคยเรียกคืนที่ดินนี้มาตั้งแต่ปีไหนครับ
แล้วยังไงฮะคุณทวีไม่ยอมส่งมอบให้
แล้วก็คาราคาซังมาจนถึงตอนนี้
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้รู้ไหมครับว่า
ที่ดินที่เขาเรียกว่าพทบห้าเนี่ย
ที่คุณปรินาบอกว่าใครก็ไปทำกินได้แล้วเสีย
อะไรเสียภาษีดอกย่า
ใครก็เข้าไปได้มันใช่ซะที่ไหนล่ะครับ
ลองเปิดไปในเว็บไซต์ดูสิครับ
แถวแถวจอมบึงแถวแถวราชบุรีเนี่ย
เขาประกาศขายที่ดินพทบ

ถามว่าเอาโอนเอกสารสิทธิ์ไม่ได้ขายได้ยังไง
เขาก็ขายกับคนที่เชื่อถือกัน
ถือครองกันมานานขายกัน
ทำเป็นจัดสรรยังมีเลยครับ
ไอ้ที่บอกว่าโอนให้กันไม่ได้อะไรกันไม่ได้
แต่ว่าในทางที่ไปหาผลประโยชน์กันเนี่ย
เอาที่ดินทบห้านี่แหละ

สปกร ถ้าเปิดว่างๆก็ลองเปิดเว็บไซต์ดูสิครับ

ฉะนั้นเรื่องนี้ จบง่ายๆไม่ได้เงียบๆไม่ได้
คือ บ้านเราเนี่ย
กฎหมายที่เวลาเอามาใช้กับผู้บุกลุกถือครองที่ดินเนี่ย
ผู้บุกรุก ผู้ครอบครองที่ดินผิดกฎหมาย

มันมีอาถรรพ์คือพอเจอเข้าก็ไปไม่ถึงไหน
ท่านนึกออกไหมครับตอนยึดอำนาจใหม่
เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหตอนนั้น
ทั้งเจ้าหน้าที่ทหารปกครอง
ตำรวจป่าไม้บูรณาการกันไปยึดที่ที่นั่นยึดที่ที่นี่
กันเป็นรายวัน พวกผมนั่งทำข่าวนั่งอ่านข่าวก็เชียร์กันใหญ่
เอาเลยครับ เอาเลยยึดกันเสียที
ที่โน่นที่นี่ที่เขาใหญ่ที่วังน้ำเขียวที่ปักใต้
ที่ไหนที่ไหนก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดคนก็ปรบมือสรรเสริญกัน
แล้วเป็นไงครับ เดี๋ยวนี้ยึดมาได้สักแปลงไหมครับ
ก็ยังคาราคาซังทั้งนั้น คาราคาซังทั้งนั้นนั่นขนาดใช้อำนาจของคสชนะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนหลังมาเปิดโอกาสให้ให้เขาไปชี้แจงได้
ให้เขาไปหาข้อมูลหลักฐานมา มาหักล้างได้
ก็คาราคาซังอยู่อย่างนี้ มันเป็นอะไรล่ะครับ
สุดท้ายขึ้นมาก็ไม่เหลือ ฉะนั้นตอนนี้ก็ยังถือครองกันอยู่
ที่ยึดกันได้คือใครรู้ไหมครับ ที่ยึดได้นะ
เงินไม่ถึง ยึดนั่นก็ถูกยึดลายเล็กลายน้อย
แต่ถ้ามีเส้นมีเงิน รู้จักผู้มีอำนาจ เงินถึง
ก็ยังก็ยังยึดไม่ได้ก็ยังอยู่กันเหมือนเดิม
มันเป็นอะไรล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
เรื่องนี้ก็เหมือนกัน ลองไปดูสิครับ
กลับไปดูสิผมได้คุยกับข้าราชการใน ในหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องกับกรมป่าไม้สปกงสปก.
ข้าราชการที่กล้าชน โอ้โหคนปรบมือกันใหญ่
คนนี้กล้าชน คนนี้ซื่อสัตว์สุจริต
แล้วเป็นไงฮะอยู่สักพัก เอาตัวไม่รอดถูกย้ายเก็บ
คนที่ลิ้วตามลม นอกจาก อยู่สบายสบายแล้ว
ได้รับการโปรโมทให้มีตำแหน่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ก็เป็นอย่างนี้ แล้วเป็นอย่างนี้
ข้าราชการประเภทกล้าชนกล้าสู้กับความไม่ถูกต้อง
เขาก็พอตอบตัวเองได้นี่ครับว่า
ถ้าเขาจะอยู่ให้เป็นเขาจะอยู่แบบไหน
วันนี้เรื่องที่ดินของคุณทวีคุณปรินา
ได้บทสรุปยังไงไม่รู้แต่ผมบอกให้ว่า
เรื่องนี้รัฐบาลอย่าล่อเล่นกับความรู้สึกของประชาชน
อย่าไปคิดว่าพวกเดียวกันและจะช่วยกัน
ลองดูสิครับ ลองดูสิครับ
แล้วจะรู้ว่าเวลาประชาชนเขา
เขาหงุดหงิดเขาทำยังไง

แต่ว่าที่คุณทวีพูดถูกไม่หมด
การเมืองมันไม่ทำให้ผิดเป็นถูก

ฉะนั้นก็ตามดูเรื่องนี้ต่อ

ครับวันนี้อาจารย์สุภาพพูดตรง
โดนใจคุณผู้ชมที่ส่งไลน์มาหน้าจอเยอะเลยนะฮะ